จะอ่านข่าวนี้ค่ะข่าวนี้ต้องให้พร้อมก่อนไง
ทำไมดูตั้งใจจัง ตั้งใจสิพี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ตำรวจกับทางกรทมเขาจะบูรณาการความร่วมมือร่วมกัน
เขาจะทำงานร่วมกันสี่ด้านเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกัน
ฝั่งใหญ่ของตำรวจคือใครล่ะพบตรบิ๊กเด่นมา
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังว่าผบตรยืนยันเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ
แต่เอาเรื่องที่เขาประชุมกันเมื่อวานก่อนคุณผู้ชม
ที่บอกว่าสี่ด้านจะทำงานร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับตำรวจเนี่ย
กทมเขาก็จะติดไฟส่องสว่างป้ายบอกทางทำทางเท้าให้ดี
อันนี้ด้านหนึ่งด้านที่สองเรื่องยาเสพติดอันนี้ก็ต้องประสานกัน
แล้วกรุงเทพมหานครจะรับผิดชอบเรื่องการบำบัดการดูแลผู้ป่วย
ข้อมูลในชุมชนส่วนตำรวจเนี่ยก็จะไปดูเรื่องการข่าวการจับกุมใช่ไหม
ส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่องการจราจรแล้วก็เรื่องที่สี่โซนนิ่งสถานบริการ
ทีนี้ พอออกจากห้องประชุมป๊าบมายืนแถลงผลการประชุมร่วมกัน
นักข่าวถามเรื่องบ่อนค่ะท่านคะท่านคะ
การประชุมวันนี้มีการคุยกันเรื่องบ่อนด้วยไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้บ่อนผุดเป็นดอกเห็ดเลยค่ะท่านคะ
หลายคนเขาตั้งสมยานามแล้วนะคะท่านหนึ่งพื้นที่หนึ่งบ่อนค่ะท่าน
หรือว่าหนึ่งสอนอหนึ่งบ่อนเหมือนสินค้าโอท็อปเลยค่ะท่าน
ผบตรจะตอบหนักแน่นเรื่องนี้ว่ายังไงฟังเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ผมยืนยันนะครับไม่มีนะครับ ผมตั้งแต่ รับตำแหน่งมาหนึ่งตุลานะครับ
อยากให้กล้องจับหน้าเดี่ยวพี่เบิร์ต

สิ่งที่เบิร์ตจะสื่อสารผ่านแววตาคือ
ของประเทศไทยใช่ไหม อ๋อครับครับครับเอาล่ะแต่ว่าการที่ท่านพูดแบบนี้
ท่านมีกุศโลบาย เมื่อท่านบอกไม่มีบ่อนน่ะภูมิกับแต่ละสอนอแต่ละสภเดือดร้อนแล้ว
ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องไปทำให้ไม่มีบ่อนจริงๆนะ คือ ถ้ามีขึ้นมาก็ผบตร. ใช่
ระดับผู้บัญชาการ ตำรวจแห่ง ชาติบอกไม่มี ถ้าท้องที่คุณมีนะ คุณแย่แล้วล่ะ ใหญ่ สุดแล้วอะ เออ
เออ เออ นะฮะ เออ เออ แล้วก็ไม่รู้นะว่าท่านผบตรที่บอกว่าไม่มีบ่อนเนี่ย
ไปถามชาวบ้านตามตรอกซอกซอย
ใจเย็นท่านเพิ่งมารับตำแหน่งตุลาไง
ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งตุลาจนเนี่ยเดือนอะไร
เป็นตำรวจมาจะไม่รู้เลยเหรอว่าไม่มีบ่อน
อาจจะไม่มีก็ได้ท่านอาจจะไม่เคยเห็น